คุณผู้ชมค่ะพูดเรื่องหมอลำแล้วก็จะเป็นยังไง
ถ้าเบิ้ลปฐุมราชเขาคล่องใจนะ
อยากจะควงเอวหวานเหมือนพ่อแอ๊ะเหมือน
เอ๊ะแล้วก็เต้ายองเออเบิ้ลจะรอดไหมงานนี้จะเป็นยังไงไปชมกันในช่วง
เจาะแจ๊ริมจอ
เจาะแจ๊ริมจอ
หน้าฮานต่อไปนี้ไม่ได้มีแค่เต้ายองที่เอวหวาน
ขอเชิญพับกบเอ้ยพบกับตัวพ่อมาก่อนการ

โชว์ควงเอวแบบฟินให้เบิ้ลปฐุมราชดูเป็นขวัญตา
อ้าวห้าหกเจ็ดแปดม้วนซ้ายม้วนขวาเด้งหน้านำกันเด้อ
เคยเห็นบ่เคยเห็นบ่อยู่ในระเบียบอะ อ่าปึ๊บ อ๋อ เขาจะได้ แต่ง

แล้วเบิ้ลเป็นจะได้ไงเราว่าเบิ้ลคอ
เข้าคอขาดี เออเนี่ยคือคือหนึ่ง
สองสามแล้วก็บัดเฮาโยกไปนี่โยกสะโพกโยกสะโพกไปจังซี่โยกให้มันไปได้หลาย

ลีลาตาเบิ้ลพอกระเทินอยู่ไหมล่ะพ่อ
ดูทรงงานดีเพราะมีครู

คงต้องขอพื้นที่ให้เบิ้ลขึ้นเวทีระเบียบจักเทือละมั้ง
ได้อยู่บ่พ่อเอ๊ะจ๋า